หลายคนตกออกตกใจกันนะคะเพราะรู้สึกว่าทำไมแผ่นดินมันสั่นสะเทือน
เมื่อวานเกิดแผ่นดินไหวนะคะที่เมืองไทยที่กาญจนบุรีค่ะ
ก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนกันได้ทั้งที่กาญจนบุรีแล้วก็ชัยนาธเลย
หลายคนเป็นห่วงว่าแล้วเขื่อนที่กาญจนบุรีจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
มีรายงานยืนยันมาแล้วนะคะว่าไม่ได้รับผลกระทบค่ะ
แผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีนะคะ
ศูนย์กลางอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ความรุนแรงเนี่ย สี่จุดเก้า ความลึก สอง กิโลเมตร
มีรายงานความรู้สึกสั่นไหวในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ชัยนาธนะคะ
ซึ่งจุดที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้เนี่ยก็คือตึกผู้ป่วย
ความสูงเก้าชั้นของโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
เขาบอกว่าชั้นแปดกับชั้นเก้าเนี่ยรู้สึกสั่นไหวรุนแรงเลย
แต่ไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยนะคะ
นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีก็บอกว่า
จวนผู้ว่าเองเนี่ยก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนกัน
แต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายใดค่ะ
และหลังจากที่สั่งตรวจสอบเขื่อนต่างในพื้นที่แล้ว
ก็พบว่ายังคงแข็งแรงและปลอดภัยดีอยู่
นายวัลลบเมฆพฤกษาวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายบำรุงรักษาโยธา
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.
ก็ออกมาประกาศยืนยันอีกแรงหนึ่งนะคะว่า
แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของ
เขื่อนศรีนครินและเขื่อนวชิราลงกรเลย
ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็บอกประชาชนว่า
จำเป็นต้องตื่นตระหนกค่ะแต่ให้คอยติดตามข่าวสาร
จากทางราชการอย่างใกล้ชิดก็พอค่ะ